คะเราตามเรื่องนี้ให้ต่อที่นครราชศรีมา

ค้างเอาไว้ก็เพราะว่ารอหมอปลามือปราบสัมภเวษีค่ะ
ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบนะคะ
เธอไปขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่ตะเคียน
แล้วเธอบอกว่าขอให้เหมือนกับเข้าร่างเธอด้วย
อยู่ในร่างเธอมาสามเดือนเธอกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยอยากให้หมอปลาไปช่วยหน่อย
หมอปลาไปแล้วครับเราก็เลยลงพื้นที่ไปตามให้ค่ะ
ไปพร้อมทีมงานที่บ้านวังมะนาวตำบลคลองม่วงอำเภอปากช่องนครราชศรีมา
ไปช่วยเหลือนางสุดใจอายุห้าสิบนะคะ
เธอบอกว่าโอ้โหเนี่ยไปขอเลขเด็ด
ชวนกันเพื่อนเนี่ยไปขอเลขเด็ดกับท่อนไม้ตะเคียนสารเจ้าพ่อมหาชัยเจ้าแม่มาลัยทอง
ที่วัดตลุกแจมห่างจากบ้านไปกิโลหนึ่งหลังจากนั้นผีเข้าไม่หยุด
ผีเข้าตลอดเป็นอุ้ยสามเดือนกว่าทนทุกข์ทรมานกินไม่ได้นอนไม่หลับ
นอนเนี่ยมีคนเหมือนจะมาดึงขามาดึงแขนหายใจไม่ออก
ระหว่างที่หมอปลากำลังสอบถามอาการอยู่นะคะคุยกับญาติญาติด้วยอยู่ดี
เธอมีอาการเหมือนผีเข้า โอ้ต่อหน้าหมอปลา มีอีกแล้วเหรอ เธอบอกเธอ ผีเข้าผีชื่อยายพอง
นี่นี่ แล้วทำไมมีอะไรเต็มคอหมดอะ นี่พูดกับใครอยู่เนี่ย พูดกับใครอยู่ เนี่ยคือ
อาการแบบต่อหน้านักข่าวต่อหน้าหมอปลาต่อหน้าทุกคน
มีอาการพูดเปลี่ยนเสียงเสียงเปลี่ยนเลยเสียงจะเล็กหน่อย

เมื่อวานยังบอกฝากเราเลยบอก จะสู้กับหมอปลา
หมอปลามาก็ไม่ยอมจะเอาร่างนี้จะสู้กับหมอปลา

นี่เจอหมอปลามาอีกแล้ว สู้เลย
คุณวิมลวันธรรมพักดีทีมข่าวของเรา
ก็เลยถามผียายพอง

ยายพอง วันนี้จะยอมออกไหมเนี่ย ทำไมล่ะ ไม่ แล้วทำไมทั้งวันไม่เข้าเลยอะมาเข้าตอนเนี้ย อยู่อยู่ตลอด ตลอดแต่แต่ไม่ออกมาใช่ไหม อ๋อ คันนี้ใช่ไหมให้ไปคันนี้ใช่ไหม ถอย ไปไปไป หนึ่ง ออกมาเลยออกมา เลื่อนออกมาอีก
กลัว กลัวอะไร กลัวอะไร ทำไมกันกลัว เดี๋ยวจะพากลับบ้าน ยายพองกินข้าวหรือยังวันเนี้ย สมัยสมัยก่อนเคยกินกล้วย

ไหมชอบกล้วยไหม อะเอาไปกิน อะลองกินกล้วยดูสิ โอ้แกะกล้วยเป็นด้วย โอ้โหโอ้โห หิวเหรอเอาหิวกิน ชอบ หิว
กินโอ้ รู้ไหมกล้วยอะไรเนี่ย กล้วยหอม อันนี้กล้วยอะไร กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า อร่อยไหมเนี่ย แม่นี่

นี่เพื่อที่จะอยากรู้ว่าผียังอยู่ในร่างหรือเปล่า

กล้วยอะไรนะ ใช่ไหม ใช่ ก็เลยที่จะพาไป

สุดใจไปจุดที่เธอไปขอเลขเด็ดคือจุดต้นเรื่องอะจุด ต้นเหตุเลยอะ ที่ศาลเจ้าพ่อมหาชัยเจ้าแม่มาลัยทองอะไปถึงแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูค่ะ อ๋อจุด จุดเกิดเหตุเลยนะ
ปวดท้องเหรอ ยายพองปวดท้อง ไม่กลัวถอดนะ จะมา ค่อยๆพี่ เดี๋ยวเขา เจ็บ
คุณผู้ชมครับพอถอดสร้อยพระและของขลังออก อ่า
นางสุดใจที่ถูกผียายพองเข้าสิงหัวเราะขึ้นมา เอ้า
บอกว่าเป็นอิสระแล้ว
อันนี้ใคร
แต่แต่ว้ายว้ายกูหมดแล้ว

พอแล้ว
มาไม่กลัวมาเลย

ทีมข่าวบอกว่าจังหวะนี้คือยังถูกผีสิงอยู่นะ

แล้วก็บอกว่าเนี่ยตัวเองอยู่ในต้นตะเคียน
แล้วก็เป็นคนไล่เตะแม่ตะเคียนออกไป
หมอปลาก็เลยเอาสายสินมาพันรอบหัวค่ะ
แล้วก็ให้นางสุจัยดื่มน้ำมนต์ทำพิธีขับไล่วิญญาณสัมภเวษี
โดยเฉพาะผียายพองให้ออกจากร่างไป
คุณผู้ชมหลังจากหมอปลาทำพิธีขับไล่ผียายพอง

เธออาเจียนออกมาแล้วเธอดีเลย หายเลยอะเหมือนแบบเป็นปกติเลย เหรอ
นี่อาเจียน หมอปลาบอกว่านางสุดใจเป็นคนจิตอ่อน
ครับก็เลยถูกสัมภเวษีเข้าสิง
อันนี้ใช้วิธีอะไรวันนี้ ก็ผูกสิ่งไม่ดีในตัวเขาแล้ว
ที่มันอ้วกน่ะมันจะได้หลุดพ้นจากการครอบงำของเขา
แต่หลังจากนี้ไปเขาก็จะอ่อนเพลียจะปวดเมื่อย
จะกลับเข้ามาอีกไหม มีโอกาสเข้าได้อยู่แล้วถ้าตราบใด
เขายังประมาทก็บอกแล้วว่าตัวเขาจิตอ่อน
แต่ช่วงนี้มันมันมันไม่เป็นหรอกแต่ที่มันจะเป็นคือ
ถ้าเราไม่ประมาทมันก็จะไม่เกิดขึ้นเรื่องราวเหล่านี้
ไม่มีผลเลยนะผมเข้ามามันไม่มีผลผมคิดว่าน่าจะเป็นเท่ากระดูกบริเวณนี้นะ
ถ้าในมุมมองผมอะเพราะตรงนี้วิญญาณเล่ร่อนใช่ อ่าเนี่ยแต่ว่าในมุมของหมอปลาก็บอกว่า
เชื่อว่าผีเข้าจริงเป็นวิญญาณสัมภเวษีเพราะว่านางสุดใจจิตอ่อน
หลังจากนี้ก็ต้องระวังต้องระวังให้มากกว่านี้ ก็ ผมว่าหมอปลาก็อาจจะต้องพูดอย่างนี้นี่แหละ
ใช่ไหมเพื่อที่พี่เขาจะได้สบายใจว่าเออเขาถูกผีเข้าแล้วผีมันออกแล้ว
แต่สุดท้ายเขาก็สบายใจจริงนะเขาก็สบายใจก็เดิน
ไม่ต้องประคองแล้วนะตอนแรกกว่าจะมาได้ต้องประคองต้องแบบยกขึ้นรถใช่ไหม
คือไม่ต้องประคองแล้วอะเดินได้ตามปกติแล้วบอกกับนักข่าวว่าโล่งใจมาก
ครับเพราะว่าจากเดิมที่รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ในร่าง
พอหมอปลาทำพิธีให้โอ้โหหายเลยขอบคุณหมอปลาเดินกลับบ้านได้เองเลย
หลังจากนี้ก็จะไม่กล้าไปขอโชคขอลาบจากที่ไหนล่ะ
เฉพาะสิ่งลี้ลับอะไรก็ตามเธอก็กลัวและเข็ดแล้วเธอบอกแบบนี้
ผียายพงยายพองไม่อยู่แล้วใช่ไหมเพราะถ้าเกิดไปบอกว่าโอ้ย
ไม่มีหรอกผงผีอะไรเดี๋ยวแกไม่หาย อ๋อก็เป็นหลักจิตวิทยาของหมอปลาใช่ไหม
ก็บอกว่า ไล่เรียบร้อยแล้วเมื่อก่อนผีเข้าจริงไล่เรียบร้อย ก็ดี
แต่เขาดูอยู่เนี่ยเขาดูไทยรัฐนิวโชว์อยู่เนี่ย
ผมเดาเอาผมเดาเอาผมเดาเอา